เมื่อกี้ก็เห็นเห็ดแปลกไปแล้วหนึ่งนะเห็ดสีแดงใช่
คราวนี้จะพาไปดูต่อทุเรียนแฝดก็มีนะคุณ
แล้วก็มีมะพร้าวที่มันแตกใบมาเป็นพญานาคก็มี
แล้วก็มีอะไรอะยอดฟักทองที่มาแตกใบเป็นคล้ายกับเสียญพญานาค
เดี๋ยวไปดูกันก่อนค่ะคุณผู้ชมค่อยจ้องค่อยดูพร้อมกัน
มาเริ่มดูนี่เลยเป็นยอดฟักทองแปล
ผมเห็นแล้วคุณ เห็นยอดฟักทอง เห็นเป็นอะไรคะ นี่คุณดูสิคล้ายอะไรล่ะ
คล้ายกับเสียญพญานาคทีนี้คนที่ไปเห็นเนี่ยเขาก็โอ้โหมันแปลกนะ
ปกติไม่เคยเจอแบบนี้ก็มามุงดูกันเยอะเลยค่ะ
ฟักทองต้นนี้ปลูกเอาไว้ริมรั้วบ้านเลขที่
โอเคเราไม่ได้ว่ากันเรื่องของเลขอะไรเสี่ยงทายอะไรนะ
บ้านเลขที่ สี่ห้าสอง หมู่ สอง ตำบลบ้านเชียง
อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ล่ะค่ะ ครับ
ก็คือนางจารีโชธพินิษฐ์เป็นเจ้าของบ้าน
ก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าหูก่อนหน้านี้ฝันเห็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่เลยมาขออาศัยด้วย
พอตื่นเช้ามาตอนออกไปเก็บยอดฟักทอง
ก็เห็นยอดฟักทองลักษณะแบบนี้คือคล้ายกับเสียญพญานาคเจ็ดเสียน
ทีนี้พอชาวบ้านรู้เท่านั้นแหละคุณผู้ชมดูสิมากางร่มมาจุดทูบ
เพราะว่าชาวบ้านเขาก็เชื่อกันไงว่าปู่ศรีสุโธจะมาอยู่ด้วย
ดังนั้นชาวบ้านเขาก็เลยมาไหว้เพื่อขอโชคขอลาบตามความเชื่อนะคะ

ครับเราไปดูอีกที่หนึ่งนะฮะ
ที่ตำบลวังไม้ขอนอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
พาคุณผู้ชมไปที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด หมู่ สี่ นะครับ
เป็นบ้านของคุณยายน้อยอายุเจ็ดสิบสองปี
ปรากฏว่ามีต้นมะพร้าวที่แตกกิ่งออกมาดูคล้ายพญานาค

นี่เหมือนนะฮะนะครับโดยคุณยายน้อยเล่าให้ฟังว่า
เมื่อสองปีก่อนมีโอกาสไปซื้อพันธุ์มะพร้าวน้ำหอม
ในงานหมากม่วงหมากปรางของดีอำเภอสวรรคโลกมาสองต้น

หลานเข้าไปเก็บมะพร้าวในสวน
และสังเกตเห็นว่ามะพร้าวต้นนี้มีลักษณะผิดแปลกไปจากต้นอื่น
โดยบริเวณโคนต้นมีกิ่งมะพร้าวแตกออกมาหนึ่งกิ่ง
และยังแตกใบออกอีกสามกิ่ง
และมีลักษณะนี่แหละฮะหงิกงองอ

เมื่อข่าวเริ่มแพร่สะพัดออกไปนะครับ

ชาวบ้านที่อยู่ระแวกนั้นก็พากันเข้ามาดู
รายก็มาขอโชคขอลาบ
ตีเป็นเลขเด็ดนำไปเสี่ยงโชคด้วยนะครับ

ไปที่อำเภอชวางที่นครศรีธรรมราชนะคะ

เอออย่าเพิ่งไปกินนะไปดูก่อนนะ

เล่าให้กับทีมข่าวฟังด้วยบอกว่ารับซื้อทุเรียนมาจากชาวสวน
ตั้งใจจะเอามาให้ลูกหลานได้กินกันไง
แต่พอผ่าออกดูคุณผู้ชมดูสิ
แทนที่จะเจอภูทุเรียนเนียน
ใช่แต่มันเหมือนกับเป็นเหมือนกับทุเรียนขนาดเล็กมีหนาม
เหมือนเป็นทุเรียนอ่อนฝังอยู่ข้างในอีกลูกนึงด้วย
แล้วสีดูสิคะมันเป็น สีเหลืองทองทองเลยอะ

พอผ่าออกมาก็รู้สึกประหลาดใจนะ

มันเหมือนกับทุเรียนตั้งท้อง
แล้วก็มีลูกน้อยอยู่ภายในท้องด้วย
พอแกะเนื้อทุเรียนออกหมดแล้วเขาก็เลยบอกว่า
อะยังไงก็ตามตรงที่เหลือที่เห็นอยู่ตรงกลางเนี่ย
ผมไม่ทำอะไรเก็บเอาไว้ดีกว่า
เพราะเชื่อว่าอาจจะให้โชคให้ลาบได้นะคะ
ปิดท้ายกันคุณผู้ชมที่พยาวค่ะ
ไปดูกลุ่มชาวบ้านในตำบลแม่นาเรือที่อำเภอเมือง
ก็ไปไหว้ขอโชคขอลาบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดแม่นาเรือ
มีพระเจ้าทันใจแล้วก็เจ้าพ่อลูกอ่อน
ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะให้โชคกับผู้ที่มาไหว้สักการะทุกงวดเลยนะ
สำหรับเจ้าพ่อลูกอ่อนเนี่ยเขามีประวัติเล่าแบบนี้
บอกว่าอดีตพ่อลูกคู่นี้พายเรือมาจนถึงหน้าวัด
พอมาถึงหน้าวัดแล้วก็เกิดเรือล่ม
ก็เลยทำให้พ่อลูกเสียชีวิต
หลังจากนั้นวิญญาณสองพ่อลูกก็คุ้มครองวัดแล้วก็คุ้มครองชาวบ้าน
ทำให้ชาวบ้านเขาก็จัดสร้างเป็นรูปปั้นเจ้าพ่อลูกอ่อนขึ้นมา
รำลึกถึงคุณความดีแล้วก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านนั่นเอง
นะคะ ครับ อ่าแปลก